ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวเล่าให้คุณฟังคุณผู้ชมฟังแล้วจะตกใจ
ยังไงฮะลงโทษเด็กแปดขวบด้วยการให้เด็กลงไปนอน

แล้วเด็กจะหายใจยังไง ทำได้ยังไงอะคุณ
แล้วดีที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงเหมือนมีคนทะเลาะกัน
ได้ยินเสียงเด็กร้องเดินไปดูคุณเดียยังช่วยเด็กได้
นี่เหรอเด็กที่โดนฝังทั้งเป็นนะ
คือเด็กเนี่ยที่เป็นโดนฝังทั้งเป็นเนี่ยคือความที่โดนอา
ซึ่งเป็นอาเขยนะคะทองลงโทษแบบนี้
อ้างว่าตัวเด็กแปดขวบชอบไปแกล้งลูกของอาเขยคนนี้
ก็เลยกะว่าจะทำโทษไม่ได้จะฆ่าให้ตาย
แต่แม่บอกว่ายอมไม่ได้นะเรื่องนี้
เราแจ้งความทำไมไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
คุณแม่ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กค่ะมาร้องสื่อแบบนี้
บรรยายบอกว่าลูกชายถูกคนในครอบครัว
ซึ่งเป็นอาเขยของลูกเนี่ยขุดหลุมฝังทั้งเป็น
มีพยานเห็นไปให้ปากคำกับตำรวจก็แล้ว

ทำกับเด็กได้ยังไงทั้งที่เป็นหลานแท้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เธอเล่าว่าตัวเธอน่ะเลิกรากับสามีไปนะคะ
ส่วนลูกเองก็อยู่ในความดูแลของแม่สามีหรือว่าย่าของลูกนั่นแหละ
เธอเองเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดชนบุรีเพราะว่าเธอทำงานที่นั่น
มาดูจุดเกิดเหตุเพราะเพื่อนบ้านเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า
นี่คือจุดที่ลูกของเธอถูกฝังเอาไว้แบบทั้งเป็น
โดยเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะเข้าไปช่วย
แล้วได้ยินเสียงณคืนวันที่เกิดเหตุบอกว่า
เหมือนเด็กร้องขอชีวิตว่าอย่าทำผมเลยผมกลัวแล้วพ่อผมไหว้แล้ว

เขาก็เลยสงสัยว่าเด็กน่าจะเรียกอาเขยนั่นแหละว่าพ่อ

แล้วเพื่อนบ้านยังบอกอีกว่าพอเสียงเงียบไปกังวล
ก็เลยเดินมาดูถามหาทุกคนในบ้านว่าเด็กอยู่ที่ไหน
เมียของคนก่อเหตุก็เลยบอกว่าอ๋อ
สามีนั้นพาเด็กไปไว้หลังบ้าน
เพราะว่าชอบไปแห่ชอบกวนน้องดีนัก

ปรากฏว่าตอนแรกได้ยินเสียงเด็กร้องนะแต่เงียบไป
จนกระทั่งเมียของคนก่อเหตุ
ซึ่งเมียเนี่ยจริงเป็นอาแท้ของเด็กนะคะ
ได้ไปเดินเหยียบอะไรสักอย่างเหมือนถูกฝังไว้ใต้ดิน

เท่านั้นแหละคุณเขาก็เลยรู้ว่าเด็กถูกเด็กถูกดินกลบฝังอยู่ค่ะ
กบค่ะอาจจะหนูอาจจะพูดผิดว่าเป็นฝัง
แต่พอมาดูจริงแล้วเพราะว่าคำพูดของคนข้างบ้านก็คือ
มันไม่ใช่ฝังแต่เป็นกบก็คือเขามาเห็นเหตุการณ์
รับไปเลยค่ะรับไปวันนี้เลยถ้าคดีจบก็คือไปเลย

มันไม่ใช่แบบว่าจะมาทำเล่นอย่างนี้ค่ะสี่ห้าทุ่ม
บอกว่าสั่งสอนลงโทษคือสั่งสอนลงโทษก็ต้องอยู่ในบ้าน

มันช่วงดึกด้วยนะใช่ค่ะสี่ห้าทุ่มมันไม่ใช่แล้วอะค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะคือแม่ก็เล่าแบบนี้
เรื่องของการสั่งสอนลงโทษมันไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม

ก็ติดต่อไปสอบถามนะคะคุณผู้ชมคะที่สภ.ผาขาวค่ะ
ที่ตำรวจว่ายังไงบอกว่าเรื่องนี้มันคืบ
ไม่ได้ปล่อยปะละเลยหลังรับแจ้งเหตุไป

แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัว
และที่สำคัญพอเด็กไปตรวจร่างกายแล้ว

แต่มีการตักเตือนไปแล้วที่บ้านหลังนี้เนี่ย
อาเขยเนี่ยบอกว่าอย่าใช้ความรุนแรงกับเด็ก
ส่วนที่แม่เด็กบอกมันไม่คืบมันไม่ใช่
ก็ญาติเพิ่งจะมาแจ้งความกันเมื่อวานนี้เอง

ก็อย่างที่บอกว่าอดีตลูกสะพ้ายเอง

ก็เลยอยากให้ต่างฝ่ายต่างไปเคลียร์กันก่อน
ส่วนอาเขยของน้องอะค่ะชื่อคุณวรวุฒิ

อาเล่าแบบนี้เฮ้ยผมไม่ได้ขุดหลุมฝังเด็กอย่างที่เขาบอกนะ
แต่เด็กสนมากแล้วชอบมาแกล้งลูกของผม
ก็แค่อยากจะสั่งสอนพามาหลังบ้านให้เด็กนอน
แล้วเอาดินโครนทาตัวแค่นั้นเอง
ไม่ได้ฝังเอาชีวิตค่ะ ครับ ผมก็เลยบอกกิวยืนนี่นะแล้วก็ไม่ต้องร้องเงียบๆนอนลงจะทำน้องอีกไหมจะทำให้แม่ร้องไห้อีกไหมกิวบอกผมไม่ทำแล้วครับ

ทาตัว ผมยังไม่ได้ขูดเลยผมแค่ถากหญ้าเฉย ไม่มันไม่ได้เป็นหลุมครับมันเป็นเนินเป็นเนินลงแล้วก็เหมือนเป็นแปลง ใช่ครับ แค่นั้นเอง ผมก็ ถากหญ้าแล้วน้องก็นอนเพราะฝนมันตกมันเป็นดินโคลน ตรงนั้นอืม ก็คือว่ามันแต่มันมีหลุมอยู่แล้ว อ๋อเป็น slope ลงมา อ่าแล้ว แล้ว น้องก็ อืมพอนอนลงไปเราก็เอาดินโคลนทับ ไม่ไม่ได้เท้าผมก็แค่เอาทาตัวเพราะถ้าทาปุ๊บน้องมันไม่ น้องมันก็ต้องอยู่ข้างในแล้วครับเพราะนี่ตำรวจก็ไป
ที่เกิดเหตุแล้ว ครับเข้าไปดูอะไรก็ไม่ได้เป็นรอยขุดไม่ได้เป็นหลุมไม่ได้เป็นอะไรเลย
แต่เรายืนยันใช่ไหมว่าเราไม่ได้ขุดหลุมเพื่อจะฝังน้อง

ข้ามมาตรวจร่างกายน้องไปดูเหตุการณ์ดูอะไร
เขาบอกอ๋อเรื่องในครอบครัว
วันหลังก็เบาหน่อย
คุณผู้ชมคะแต่ว่ายังไงก็อย่างที่บอกว่า

เพราะฝ่ายนี้เขาปฏิเสธเขาไม่ได้ขุดหลุมฝังน้อง
อาเขยคุณวรุษนะเขาบอกแบบนี้

มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลุมเลยด้วยซ้ำ
แค่ให้เด็กนอนลงแล้วฝนมันตก
ดินโครนมันเป็นดินดินโครนแล้วให้เอามาทาตัว
เอามาวางไว้บนตัวแค่นั้นเองค่ะ
แต่มีรายงานมาแบบนี้นะคุณ
บอกว่าอาเขยอาจถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าแม่เด็กเองก็ไม่ยอมค่ะ

จะรับลูกชายกลับไปเลี้ยงแล้วก็ดูแลเองค่ะ